พาไปดูที่รถบั๊มหน่อยค่ะครับรถบั๊มนี้
คุณเคยเล่นไหมด้านหลังคุณสืบสกุลดิฉันเคยเล่นตอนเด็ก
แต่อันนี้จะให้ดูค่ะที่เล่นเนี่ยเด็กไหมคุณสืบสกุล
เด็กไหมฮะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อายุประมาณเนี้ย
ตรงนี้นะครับ อ่าเด็กไหมหรือไม่เด็กไหม สามเณรค่ะ
ไม่รู้แหละแต่รู้ว่าผ้าเหลือง ใช่ค่ะเล่นแบบจีวอนปลิวเลยอะ

โอ้โหซิ่งกันอยู่สามรูปสาม
ใช่ค่ะแล้วแหม่เสียงเพลงเนี่ยนะมันก็มันก็เล้าอารมณ์อะนะคะ
ก็ตามสไตล์รถบั๊มนะต้องมีเพลงมันแล้วก็บั๊มกันมันแบบนี้นะฮะ
เนี่ยในเฟซบุ๊คเขาเขียนไว้ม่วนบนอแนนมาในเครื่องแบบเลยนะ
นี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยทั้งสามรูปอายุประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ปีน่ะ
แล้วก็กำลังเล่นรถบั๊มอยู่ในลานเครื่องเล่นนะคะชนกันไปชนกันมา
นี่คืองานมหากรรมโปรงลางผ้าไหมแพรวานแล้วก็งานกาชาติที่กาลสินนะคะ โอ้โห
นี่มีคนเข้าไปแซวใส่สบงและทรงรถบั๊ม
ใช่ค่ะโอ้ตั้งคำถามแหละว่าทำแบบนี้มันสมไหม
สมกับสบงจีวอนที่ใส่ไหม
นักข่าวลงไปในงานนี้เลยนะ
ใช่ฮะมีคนเขาแสงความคิดเห็นกันนะฮะ
บางคนก็บอกว่ามันไม่เหมาะสมนะ

แต่บางคนแสดงความคิดเห็นแบบนี้
เนรก็เหมือนเด็กแหละหรือเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
จะเอาอะไรมากมายกับคน
ใช้ว่าเป็นคนนะเหมือนจิตใจคนนะฮะ
ใช่ค่ะนี่นักข่าวของเราก็เลยลงไปที่งานนี้หน่อยซิ
เพราะว่าจริงเนี่ยงานเขายังจัดอยู่ใช่ไหม
เขาจัดถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาค่ะคุณผู้ชม
พอไปถึงไปคุยกับคนดูแลเนี่ยรถบั๊มตรงนี้
เราไปถึงเนี่ยนะเขาก็บอกว่าอ๋อเมื่อวานนี้นะ
มีสามเณรมาห้าหกรูปนี่แหละ
เดินเข้ามาเลยขอซื้อบัตรจะไปเล่นรถบั๊ม
ช่วงเที่ยงเลยนะคุณ กลางวันเลยฮะ ใช่ค่ะ
ก็ยังถามอยู่เลยว่าโอ๊ยมันจะไม่บาปเหรอท่าน

สามเณรบอกว่าไม่บาปหรอก

จะให้คนที่ดูแลรถบั๊มเขาเล่าต่อค่ะ
ครับ อ๋อ เนนมากี่คนพี่
ประมาณสี่ห้าคนได้ครับ อ๋อ แล้วแล้ว
แล้วพี่เห็นแบบนี้พี่พี่รู้สึกแปลกไหมพี่ อ๋อ อ๋อ เคย แปลกอยู่นะ บาปเหมือนกันเลย
เคยเห็นแบบนี้ไหมพี่ ไม่ เออ हाँ।
เอาอย่างนี้เขาขายบัตรไปให้สามใบ

ว่าโยมคนอื่นไม่กล้าเข้าไปบั๊มกับสามเณรหรอกคุณ

ถ้าโยมคนอื่นบอกขอเล่นหน่อยเดี๋ยวจะไปบั๊มกับสามเณรไม่ได้

ทีนี้คนที่ขายบัตรให้เขาบอกแบบนี้

แต่ถ้าไม่ให้สามเณรเล่นก็กลัวบาปเหมือนกันว่าไปขัดใจสามเณร อ๋อ

สามเณรซื้อบัตรสามใบและสามเณรที่เหลือก็คือยืนรอยืนดูนะ

ไม่ให้เล่นก็กลัวบาปเหมือนกัน
ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนผมก็อึกอึกอักอัก

ทำตัวไม่ถูกอะนะคะทีนี้นักข่าวของเราก็ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อยค่ะ
ไปที่วัดวัดหนึ่งอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
ไปเจอกับพระครูพัฒระคุณาพร
ซึ่งท่านเนี่ยเป็นรองเจ้าอาวาสวัดที่เนรสังกัดอยู่นะคุณผู้ ชมครับ
คือเราก็ไปถามท่านนั่นแหละท่านเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่าอ๋อสามเณรที่โยมนักข่าวเห็นในคลิปน่ะ
จริงเขาอายุไม่ถึงไม่ถึงสิบแปดหรอกนะ
อายุแบบสิบสองสิบสามอะมหนึ่งใช่
ดังนั้นก็เมื่อกี้ไงคุณสืบสกุลพูดว่าอะไรนะ
มีคนคอมเมนต์ว่าสามเณรก็เหมือนเด็กแหละ
อันนี้ก็เหมือนเด็กแหละยังห้ามใจไม่ได้

สามเณรบอกว่าตอนแรกไปเดินปกติเลย
แต่พอไปเห็นรถบั๊มเคยเล่นก่อนที่จะบวชด้วยไง

นึกถึงอดีตค่ะอยากย้อนวัยแบบนี้ค่ะ ด้วยสมณเณรเนาะ อายุ พอประมาณ ก็ประมาณสิบสอง
ปีแต่เขาสิบสามก็มหนึ่ง ก็โดยวัยของเขา
เมื่อไปแล้วเนี่ยหักห้ามใจไม่ได้

ไม่มีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็

ผู้ดูแล ลูกเณร
ก็ได้เรียกลูกเนร

ว่าจริงหรือไม่อย่างไร
สามเณรก็บอกว่าก็

เล่นตั้งแต่ปห้าปหก

ก็เลยอยากลอง

จริงอยากอ่านในมุมของความคิดเห็น
คุณผู้ชมนะ อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมานะ
เนี่ยก็มีเริ่มทยอยส่งมา
เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้จบก่อนละกัน

กรรมการวัดเองก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันของทางวัดไว้
เดี๋ยวจะมีการดำเนินการตามระเบียบของวัด

เสียงแตกคุณผมเนี่ยคิดอย่างนี้สมมุตินะ
สามเณรไปทัศนศึกษาที่ชายทะเล

ไปน้ำตกลงเล่นน้ำได้ไหม

ตามภาษาเด็กสมมุติเด็กอยากเล่นน้ำอะ

นี่แหละมันก็เลยแบบกลายเป็นคำถามไงว่าเอ๊ะแต่ว่าก็ยังนุ่งห่มอยู่นะห่ม จีวรอยู่นะเออจะต้องสงบจิตสงบใจหรือเปล่า ค่ะ เอออยู่ในเพศสมณะ ข่มใจไว้อย่างเงี้ยเหรอ

คือก็มีทั้งที่แบบว่า
ก็เล่นหน่อยเถอะจะซีเรียสอะไรนักหนา

ส่วนบางคนก็จะบอกว่าถึงอย่างไรก็ไม่ควรนะ

ทนกับศีลที่ตัวเองได้รับเห็นไหมมันก็
มันก็มีเสียงทั้งสองฝ่าย
คือยามเมื่อห่มผ้าเหลืองแล้วนะ
วิถีชีวิตของพระของเนร
ท่านก็จะไม่เหมือนคนสามัญธรรมดาแล้วนะ